คุณผู้ชมเราพูดถึงและรายงานไปตั้งแต่เมื่อวาน
ที่พนังน้ำชีที่กาลสินเนี่ย มันแตก ค่ะ ใช่

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านสะดำศรี

ขาดเป็นทางยาวกว่าห้าสิบเมตร

น้ำไหลเข้าบ้านน้ำไหลเข้าบ้านชุมชนฮะ พนังกั้นน้ำชีที่บริเวณกิโลเมตรที่หกบ้านสะ ดำศรี
ตะบนลำชีอำเภอคล้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มันซุด ซุดแล้วขาด
ขาดเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรอะ ปริมาณน้ำไหลทะลักลงพื้นที่ด้านล่างสิครับ
น้ำมันไหลจากสูงลงต่ำ ส่งผลกระทบนะให้พื้นที่นาข้าวบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ
โดยเฉพาะตะบนลำชีตะบนคล้องชัยพัฒนาอำเภอคล้องชัย
ประกาศเสียงตามสายนะให้ประชาชนเก็บข้าวของขึ้นที่สูง
พยพสัตว์เลี้ยงเห็นไหมประชาชนออกมาแล้ว นะครับ
แล้วพาครอบครัวไปยังที่ปลอดภัย
ซึ่งจัดเป็นศูนย์พักพิงไว้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคล้องชัย
นะฮะขณะนี้มีประชาชนได้รับผลกระทบแปดหมู่บ้านเจ็ดร้อยสามสิบเก้าครัวเรือน
แต่ต้องอพยพอย่างเร่งด่วน ครับ
คือบ้านโนนแดง บ้านกุดเสื่อม บ้านสะดำศรี
แล้วก็น้ำท่วมนาข้าวแล้วตอนนี้เนี่ย ห้าพัน กว่าไร่ครับ
คุณผู้ชมครับพนังกั้นแม่น้ำชีขาดกว่าห้าสิบเนี่ย
ตรงที่ผมบอกเนี่ย มันทำให้น้ำเนี่ยตอนนี้บ้านเรือนประชาชน
กว่าสี่ร้อยหลังคาเรือนนะครับในพื้นที่ตะบนลำชีอำเภอคล้องชัย
ขยายวงกว้างไปเรื่อยเรื่อยโอ้โห น้ำแข็งดอม โอ้ย
คุณผู้ชม โอ้โห มันไปหมดเลยคราวนี้มันเจิงหมดเลยมันท่วมหมดเลย แบบเนี้ย
มันหลากหมดเลยคุณผู้ชมฮะขยายวงกว้างไปเรื่อยเรื่อยครับ
เพราะว่ายังอุดรูไม่ได้จะอุดยังไงล่ะ
ตามสูตรก็ต้องบิ๊กแบ็คลงก่อนแล้วค่อยโอ้โหยากดูแล้วยาก
ล่าสุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งอาสาสมัครกู้ภัย
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เจ้าหน้าที่เอาเครื่องจักรกลหนักนะเข้าไปซ่อมแซมจุดที่พนังมันขาด
ไหนดูสิทำยังไง แล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับ
ให้กับชาวบ้าน ที่ต้องอพยพจากพื้นที่แล้ว
ต้องไปตั้งโรงครัวเอาน้ำดื่มมาข้าวสารอาหารแห้งมา
ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ส่วนหน้าในจุดเผชิญเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการสำรวจที่บ้านสะดำศรี
บ้านวังยางในระดับน้ำสูง สามถึงสี่ เมตรนะ
นี่บ้านสระดำศรี สามถึงสี่เมตรนี่คือถ้าสูงหน่อยสองคนต่อ ค่ะ
เนี่ยดูไกลนั่นน่ะคุณผู้ชมฮะดูบ้านแต่ละหลังสิ
ถ้าตัวไม่สูงหน่อยสามคนต่อนะท่วมหัวน่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับสามร้อยเจ็ดสิบหกหลังคาเรือน
ในสี่หมู่บ้านของตำบลลำชีได้รับผลกระทบไป หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คน
ชุดตอบโต้ภัยพิบัติกู้ภัยเมตตาธรรมจังหวัดกาลสิน
เอาเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ
ที่บ้านกุดเชื่อมกุดเชื่อม ตำบลลำชีฮะอำเภอคล้องชัย
เนื่องจากปริมาณน้ำมันท้นตะหลิ่ง
เข้าทั่วหมู่บ้านสูง สองถึงสาม เมตร สองถึงสาม เมตร
คือต้องอบพยพไปที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อน

จุดที่ว่าการอำเภอคล้องชัยในตอนนี้หกสิบเจ็ดคนแล้ว
ผู้ป่วยก็ต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉินช่วยเหลือ
แล้วก็ย้ายส่งไปยังโรงพยาบาลคล้องชัยต่อไปครับ
โอ้โห กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์นี่หนักจริงๆ